น้องชื่อว่าน้องเอิญ นะคือน้องเนี่ยบอกว่าเครียดมาก ค่ะ
โอนเงินผิดบัญชีจนหมดเลยห้าพันบาท นี่คือน้องเอิญ
แต่ไอ้บัญชีนั้นเนี่ยญาติบอกว่า
บัญชีปลายทางที่น้องโอนไปเนี่ยมันเกี่ยวกับพวกพนันออนไลน์
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือว่า
อาจจะตั้งใจโอนแค่ไม่กี่ร้อยแต่ไปพลาดโอนจนหมดเลยห้าพันบาท
คือเอาเป็นว่าน้องเขาเครียดมากส่งข้อความบอกทางบ้านเอาไว้ว่า
โอนเงินผิดบัญชีเลยนะห้าพันบาทเนี่ยลักษณะเหมือนกับสั่งเสียด้วย
แล้วน้องก็หายไปนะฮะ หายไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ไปเจอรถจักรยานยนต์ถูกจอดทิ้งเอาไว้ที่สะพานศรีสุราช
เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามระดมหานะฮะทั้งวันเลยครับท่านผู้ชมครับ
แต่ยังไร้วี่แววรถจักรยานยนต์ของน้องจอดอยู่ตรงนี้ครับ
โมงเช้าวันนี้เนี่ยทางกู้ภัยเนี่ยนักประดาน้ำด้วยนะครับ
สพเมืองสุราธานีด้วยชาวบ้านด้วยมาช่วยกันค้นหา
แต่ยังไม่เจอเลยนะครับน้องเอิญเนี่ยชื่อจริงคือนางสาวธิดาพรแซ่อุ้ง
อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ ศูนย์หายไปพบแต่จักรยานยนต์อยู่ที่สะพานศรีสุราช
ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีนะฮะเป็นจุดที่เป็นบริเวณริมปากแม่น้ำนะฮะ
เนี่ยสะพานมีสองฝั่งเลยแม่น้ำแบบนี้นะครับแต่ยังไม่เจอตัวนะ
คือตอนที่รับแจ้งจากญาติเนี่ยได้รับแจ้งตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้รับแจ้งจากทางหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะศูนย์วิทยุของสพเมืองสุราธานี
ได้รับแจ้งจากทางพี่สาวของน้องเอิญนะครับซึ่งเป็นชาวตำบลวัดประดู่อำเภอเมือง
เขามาได้อ่านตอนตีสามนะฮะ ก็ลักษณะอ่านข้อความแล้วก็ส่งให้กำลังใจกลับไป แต่มันก็ไม่มี
ข้อความกลับมาจากเอิญ ทีนี้ก็เริ่มเอกใจก็ออกตามหากันแล้ว
ก็ไปมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพตอนที่เอิญเนี่ยสวมเสื้อ
แจ็คเก็ตขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพ
เลขทะเบียนอะไรพวกนี้อันนี้ของเอิญเลยนะครับผ่านสี่แยกบาง
กุ้งตำบลวัดประดูกมุ่งหน้าไปทางสะพานศรีสุราช นี่คือตอน
ทุ่มสี่สิบสองก่อนที่เที่ยงคืนสิบหกนาทีจะส่งข้อความหาญาติ ที
ญาติเขามาอ่านข้อความตอนตีสามแล้วก็แบบอุ๊ยหายไปอย่างไร
ร่องรอยก็เลยไปตามหาตอนเช้าก็ไปเจอรถอยู่บนสะพานบน
สะพานเนี่ยจักรยานยนต์ของน้องเอิญเนี่ยจอดอยู่ชิดขอบสะพาน
ฝั่งขาออกเมืองนะครับช่องเก็บของมีกุญแจรถมีกระเป๋า
สตางค์มีบัตรประชาชนและใบแจ้งความโอนเงินผิดบัญชี มี
มุดบัญชีธนาคารอยู่ด้วย ก็เลยสันนิษฐานว่าน้องเนี่ย จะ
กระโดดลงไปหรือเปล่า กระโดดลงแม่น้ำไปหรือเปล่านะฮะ มีผู้
ที่ไปดูการค้นหาเนี่ยบอกว่าประมาณประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะที่
สาวเนี่ยนะที่ไปดูการค้นหาเนี่ยบอกว่าน้องส่งข้อความมา
บาทผิด ไปเข้าบัญชีคนอื่นจนหมดบัญชีเลย ฝากดูแล
พ่อกับแม่ด้วยนะแล้วก็พูดลักษณะทำนองว่าจากนี้ไปคง
ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว คงไม่ได้อยู่ดูใครแล้ว นุ้ย
เหนื่อย หนุ้ยก็น้องสาวลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยนะ เหนื่อยกับทุกวัน
ที่ตื่นเช้ามาไม่เหลือใครนุ้ยไปก่อนนะ แล้วก็บอกขอโทษ
บอกให้แต่ละคนเนี่ยดูแลตัวเองกันให้ดีพี่สาวบอก
ตื่นมาตีสามจะไปขายของกับพี่สาวอีกคนนึงเพิ่งมาเห็น
ข้อความเลยช่วยกันออกตามหาไปทุกที่ที่น้องไปบ่อยแล้ว
ก็ไปเจอรถอยู่บนสะพานนะฮะอ้าวฟังพี่สาวของน้องนะครับ
ซึ่งพี่สาวมันพุ่งตรงมานี่เลยพี่สาวมั่นใจว่าต้อง
มาที่นี่แน่เพราะว่าเขาจะสนิทกับพี่สาวมากกว่าสนิท
กับแอมเพราะว่ากับพี่ท่ามันเขาก็จะคุยกันถูกเหลือง
แต่ว่าเมื่อวานอะ มีเขาโพสต์ว่าเครียด แต่ก็พี่เท่าก็
คุยกันว่า ไรเกตเรื่องไรได้ผันเพื่อแต่เขาก็

ลาดนัด ปิดมันก็ถ้ามามีผลกระทบไหมมันก็มีผลกระทบหน้ารายได้มันก็คาดหายไป แต่ว่า
ประเด็นใหญ่น่าจะเป็นเพราะว่าโอนตังผิดค่ะ นี่ฮะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกันนะครับ
หากันตลอดทั้งวันนะครับทุกผู้ชมครับ

ที่แม่น้ำก็หานะครับ

ลึกนี่หกเมตรได้นะครับ
หาไปตามระยะทางต่าง
คือสะพานแห่งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเคยมีคนมากระโดดแม่น้ำ
ฆ่าตัวตายเนี่ยสิบกว่าคนแล้ว นะก็มีที่รอดชีวิตได้เนี่ยสามคนนะฮะ
จากช่วงเวลาตีหนึ่งที่สงสัยเนี่ยจนถึงเวลาที่ผมมาดำเนี่ย
มันเป็นช่วงน้ำลงมาตลอดนะครับประมาณเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง
อาจจะไปบ้างนะครับไปบ้างแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่เยอะ
แต่ต้องด้วยเวลาที่จนตอนนี้สิบสองชั่วโมงนะครับ
คิดว่าน่าจะโดนกระแสน้ำพัดพาไปได้
ค่ะน่าจะไปถึงตรงปากน้ำไหมคะพี่หรือว่ายังไงถ้าเราวิเคราะห์
มันบอกไม่ได้เลยครับ อยู่ที่สภาพน้ำด้วย
อาจจะไปเจอน้ำวนอยู่กับที่หรือว่าไปลงร่องน้ำ อาจจะไปได้ไกลก็เป็นไปได้ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้คุณแม่ก็มาดูการค้นหานะครับ
คุณแม่น้องเอิญอายุห้าสิบสามปีแล้วนี่ฮะ คุณแม่ก็ร้องไห้ทั้งวันนะ
แม่บอกมีลูกอยู่สี่คนน้องเอิญนี่เป็นลูกสาวคนสุดท้อง
มารู้ว่าหายก็ตอนตีสี่อะ คือแม่บอกว่าแม่ก็ทำใจนะ
คิดว่าลูกอาจจะคิดสั้นกระโดดลงไปในแม่น้ำหรือเปล่า
คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นจริงเนี่ย
ก็ขอให้เจอร่างลูกสาวเร็วก็แล้วกัน
ไม่ไม่เคยพูดแต่เพิ่งมาเลยเฟสนี่เห็นไอ้เฟส
คือว่าอะไรของมันไม่รู้เฟซกันพี่เจ้าก็เปิด
มาวันเศร้าวันมันอย่างไรสดอยู่เลย

เข้าแต่โอนต่างพิษนี่พอดีมันติดวันอาทิตย์
ติดวันอาทิตย์นี้ไปแค่อายัดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
นี่มันไม่ได้โทรว่าใครเลย
นี่มันส่งข้อความไอ้ฟ้าพอกับแม่เท่านั้นเอง
ตามมาแค่นี้มาพบรถ
นี่ก็ถึงพบรถก็ไม่มีความว่างเลยถ้ามันไปกับเพื่อน
หม้อแค่เขาว่าดังอัน
ก็เขาเลมาให้เร็วเขาว่าอยู่ในน้ำ
ทั้งซ่องทั้งซ่องหม้ออะไรผัวเป็นนั้นแหละ

แม่บอกไปดูหมอดูมาสองที่
หมอดูสองที่บอกอยู่ในน้ำนะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ
ยังถือว่าเป็นคนหายอยู่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำให้น้องเอิญหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี ถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย
ถึงขั้นแบบกระโดดลงไปในแม่น้ำตรงเนี้ยเพื่อจะฆ่าตัวตายเนี่ย
พี่สาวของน้องเอิญนะครับเป็นพี่คนโตชื่อพี่โอนะ
พี่โอเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อสามวันก่อนเนี่ย
เอิญเนี่ยเคยมาบอกบอกโอนเงินผิดบัญชีแต่ทีนี้เนี่ย พี่โอบอกว่า
น้องสาวเนี่ยมีพฤติกรรมลักษณะคือกำลังเริ่มเล่นสล็อตออนไลน์ ค่ะ
เป็นพวกพนันออนไลน์อะโดยบอกว่าจะโอนเงินไปให้เขาทีละสามร้อยถึงห้าร้อย
แต่จะได้กลับคืนมาเนี่ยพันหนึ่งเลยนะนี่ฮะประมาณอย่างนี้
น้องก็เล่นไปสักสองสาครั้ง ตอนนั้นเนี่ยพอรู้เนี่ย
ก็เตือนน้องแล้วบอกให้ระวังนะอย่าไปเล่นนะพวกนี้เนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องบัญชงบัญชีเนี่ยที่มีเงินเก็บเนี่ยเก็บให้ดี
ตอนนั้นเอิญก็รับปากกับพี่โอบอกว่าเดี๋ยวจะระวัง
ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าที่น้องบอกว่าโอนเงินผิดบัญชีแล้วเครียดมาก
ส่งข้อความมาตอนเที่ยงคืนเนี่ย คือน้องเนี่ยอาจจะตั้งใจโอนไปบัญชีนั้น
ที่ว่าบัญชีสล็อตออนไลน์เนี่ย อาจจะโอนห้าร้อยบาทหรือเปล่า
แล้วไปกดพลาดเป็นห้าพันบาทหรือเปล่ามันเลยหมดบัญชี
ก็เลยทำให้น้องเนี่ยเครียดก็เลยอยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ด้วย
ครอบครัวเนี่ยได้ไปเช็คข้อมูลบัญชีที่รับโอนเงินจากเอิญแล้ว
พบว่าเป็นบัญชีของคนที่หลายคนในโลกโซเชียลเขาเคยโพสต์เตือนภัยเอาไว้
บัญชีของคนคนนี้มีพฤติกรรมเกี่ยวกับการช่อกงเงินเล่นพนันแล้วก็เกมออนไลน์
วันที่แล้วเขาก็เพิ่งบอกพี่ว่าเขาเล่นพนันออนไลน์
ก็เพิ่งรู้เมื่อสองสามวันที่แล้วแต่เขาบอกว่าเออเขาเพิ่งลองเล่น
เขาเล่นได้อยู่พี่ก็ดังเขานะว่า ให้เขาเอาเงินที่ว่าเขาเอาบัญชีไปเล่นพนันออนไลน์
ให้เขาย้ายเงินไปไว้บัญชีอื่นให้เขาเล่นไม่เยอะให้เขาเล่นแค่แบบว่า
เออพอเขาอยากรู้อยากเห็นนะนะ แต่เขาก็บอกพี่ว่าเออเดี๋ยวเขาย้ายบัญชีไปบัญชีอื่น
แล้วเขาก็เล่นไม่เยอะเขาก็ลงตังค์ไปทีไม่กี่บาทเขาก็บอกอย่างนั้น
ค่ะปมประเด็นก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเพราะมันไม่ได้เยอะมาก
มันไม่ได้เยอะมากถ้าในความคิดพี่นะพี่ไม่รู้ว่าเขาอาจจะผิดหวังหรือเสียใจ
ที่ว่าเขาโดนหลอกเล่นหมดเลยหรือว่าอะไรยังไงนะพี่ว่าความหวังพี่น่าจะเป็นศูนย์แล้ว

บางทีนะ พวกเว็บพนันออนไลน์นี่บางทีเขาเล่นไปแล้วเขาเสียมากเขาก็ไม่กล้าบอกผู้ใหญ่อะนะ
เพราะว่าเราเคยตักเตือนเขาแล้ว ก็ไม่อยากจะให้มีอุทาหรณ์แบบนี้อีก
เพราะไอ้ล่าสุดเนี่ยมันคือห้าพันไง แต่ก่อนหน้านี้พี่โอบอกก็ไม่รู้มันเท่าไหร่อะไรยังไง
ท่านผู้ชมครับคือถ้าไปดูหลักฐานการลงบันทึกประจำวันที่สพขุนทะเล
ที่น้องเอิญไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนี่ยพบว่าเป็นการไปแจ้งเรื่องการโอนเงินผิดบัญชีนะฮะ
ก่อนที่จะส่งข้อความบอกทางบ้านแล้วก็หายตัวไปเนี่ย
บัญชีปลายทางเนี่ยตรวจสอบแล้วเป็นบัญชีของคนที่ถูกขึ้นบัญชีดำนะฮะ ขึ้นบัญชีดำ
ทางธุรกรรมที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์การพนันอยู่ระหว่างการตรวจสอบของปอทด้วย
เพราะฉะนั้นระวังนะครับน้องหนูวัยรุ่นทั้งหลายในช่วงเวลานี้นะครับ
นงพนันเนี่ยจะออนไลน์ไม่ออนไลน์เนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันจริงเลยนะ